ผ่านพ้นการเลือกตั้งมาก็จะสองสัปดาห์แล้วเนาะ

ตอนนี้เนี่ยเขากำลังพูดคุยกันเรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรกันอยู่นะครับ
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งด้วย

ของพักที่กำลังรวมตัวกันเป็นว่าที่พักรัฐบาลใหม่นะ คือถ้าตามไทม์ไลน์ของปฏิทินการเมืองเนี่ย
หลังที่กกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ จากนั้นภายใน สิบห้า วันต้องมีการเรียกประชุมสภาผู้แทนราษฎร ค่ะ
เพื่อให้มีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ก่อนที่ประธานสภา จะไปเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายก
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ต้องมาก่อนนะฮะ ต้องมาก่อนคือก่อนที่เราจะไปอะตกลงนายกได้ไม่ได้ยังไง
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ตรงนี้พักร่วมมันต้องคุยกันก่อนว่าจะเอายังไง พรรคก้าวไกลเนี่ยสสมากที่สุด
คน เพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน สองพรรคตอนนี้ต่างฝ่ายต่างบอกว่าตำแหน่งประธานสภา ควรจะอยู่ที่พรรคเขา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประเด็นวิวาทะกันเรื่อยมาในช่วงสองสามวันที่ผ่านมานะครับ
คือเหตุผลของก้าวไกลก็คือบอกว่าในเมื่อก้าวไกลคือพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เป็นพระที่ชนะเลือกตั้งมาได้คะแนนมากที่สุดอันดับหนึ่งก็ควรจะได้ตำแหน่งนี้ตามธรรมเนียม
ฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าเอ๊ะมันตำแหน่งประธานรัฐสภามันควรจะเป็นคนที่มีพรรษาในการทำงานอาวุโสกว่าไหม
คือก้าวไกลที่แถลงมาเมื่อวานโดยรองหัวหน้าพักคุณสุริกัญญาหรือว่าจะออกในเพจของทางก้าวไกลเนี่ย
ให้เหตุผลว่าเนื่องจากทางพรรคก้าวไกลได้สอสอมากที่สุดอันดับหนึ่งอันนั้นแน่นอน
สองคือเขาต้องการไปผลักดันวาระต่างในสภาของเขา
เรื่องของกฎหมายต่างที่เขาต้องไปผลักดันในสภา
อีกมุมนึงเนี่ยเรื่องอาวุโสไม่น่าจะเกี่ยว
เพราะว่าคนของก้าวไกลเองแม้จะอาวุโสน้อย
แต่ก็มีคนที่เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย
แต่เพื่อไทยเนี่ยเขาก็แย้ง
เขาบอกว่าไอ้ความเป็นอันดับหนึ่งที่ก้าวไกลพูดเนี่ยก็ถูก
แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ปีหกหกอะอันดับหนึ่งอันดับสอง
มันห่างกันแค่สิบคะแนนคือสิบคนสิบเสียงสอสอ
คำถามที่ว่าเอ้าตอนที่ตั้งแต่เป็นไทยรักไทย
เป็นพลังประชาชนเป็นเพื่อไทย
ได้อันดับหนึ่งก็เป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย
ทำไมมาครั้งนี้ไม่ยอมก้าวไกลล่ะ
ได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนแบบที่ว่าแต้มขาด
ไม่ใช่ตอนนี้แค่แบบโอ้โห ห่างกันแค่สิบคน ห่างกันแค่สิบ
อ่าสิบคน แล้ววันนี้คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย

คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
แคนดิเดตนายกของพรรคว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
คุณพิธาบอกว่า ตอนนี้เนี่ย
คิดว่าทางที่ดีที่สุด คือทั้งสองพัก
หรือว่าพักร่วมรัฐบาลที่มีอยู่แปดพัก
ต้องมาพูดคุยกันผ่านทีมเจรจาที่แต่ละพักตั้งกันไว้
เชื่อว่ามันมีทางออกยืนยันว่าพักก้าวไกล
ให้เกียรติเจ็ดพักการเมืองร่วมรัฐบาล
ตอนนี้นี่คือการตั้งรัฐบาลครั้งที่สามสิบนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มันก็มีขึ้นทุกครั้งนั่นแหละ
ขึ้นอยู่กับว่าจะพูดคุยแสดงเหตุผลกันอย่างไร
และต้องไม่ทำให้ประชาชนเสียกำลังใจด้วย
ทีนี้มีคนยื่นข้อเสนอแบบนี้เลยนะฮะ
เอางี้ไหมอันดับหนึ่งอันดับสองอย่างก้าวไกลเพื่อไทย
ถ้าตกลงกันไม่ได้ให้พักอันดับสามไหม
ซึ่งเคยเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรมาแล้ว
ให้อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาไปเลยไหมล่ะ
หรือไม่ก็ให้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย

สอง ปี คุณพิธาบอกว่าเชื่อว่ายังคุยกันได้นะฮะ
ยังไม่ต้องหาทางออกทางที่สาม
เชื่อว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยยังคุยกันได้
ณขณะนี้เนี่ยคงไม่ถึงขั้นต้องไปโหวตแข่งกันในสภาด้วย

ผมคิดว่าทีมเจรจาเขาก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ
แต่ทุกอย่างผมก็คิดว่าเราคุยกันอย่างรอบคอบเอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็สามารถปรับจูนกันได้
เพราะว่ายังมีงานที่ท้าทายที่ประชาชนจำนวนมากให้ความไว้วางใจเราอยู่เยอะ
เรื่องที่พูดคุยนี่ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเป็นจุดหนึ่งเท่านั้น
แต่ว่าเราต้องพยายามทำงานให้ประชาชนรู้สึกมีหวังแล้วก็เชื่อมั่นในพวกเราให้ได้
เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องจับมือกันให้แน่นครับ
เวลาทำงานกันมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและ

ผมก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องปกติของของการทำงานนะครับ
ที่อาจจะมีอะไรที่เห็นไม่ตรงกัน
แล้วก็ครับแล้วก็มีการ พูดคุยกัน
แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
แล้วกลับมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผล

ทุกฝ่ายก็คงจะมีโอกาสที่จะได้เอาข้อเสนอ

แล้วก็ใช้เหตุและผลพูดคุยกันก็น่าจะหาทางออกได้อยู่แล้วครับ

ก็ยังพูดคุยกันได้อยู่นะครับ
นี่ทางฝั่งก้าวไกลนะฮะ ทางเพื่อไทยวันนี้ ค่ะ
เพื่อไทยเห็นวันนี้คุณหมอชุลนานมาคุยกับพี่อุ๋ยใช่ไหมคะ
มิ้นเห็นมีบางช่วงบางตอนคุณหมอตาแดงอะ
เหรอเออแต่ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่ได้มีการร้องหงร้องไห้ใช่ไหม
แกบอกว่าแกก็อึดอัดอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
มีการโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพักไหน
ก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ประธานสภาจึงต้องผลักดันยติใด
ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชนเข้าสู่สภา
ไม่เลือกปฏิบัติและหาทางลดอุปสรรคทั้งหลาย
ในกรณีนี้เราชนะมาด้วยกัน
ก็ควรทำงานร่วมกันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพักร่วมรัฐบาล
หลีกเลี่ยงการใช้มวลชนกดดัน
แต่ควรหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ
ประเทศถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด
วันนี้คุณหมอชุลนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ก็มารายการเปิดปากกับพี่อุ๋ย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
บอกว่าเชื่อว่าที่คุณทิมพิทาให้ไปหาทางออก
ในที่ประชุมของตัวแทนพักร่วมรัฐบาลเนี่ยน่าจะได้ข้อยุติแหละ

คือเหตุผลของเพื่อไทยที่ว่าทำไมถึงต้องได้ตำแหน่งประธานสภา
หมอชนละนานบอกว่าเป้าหมายหลักตอนนี้มันไม่ใช่ตำแหน่งประธานสภานะ
มันคือเรื่องของเลือกนายกให้ได้
ประธานสภานี่เรื่องรองเลยอย่าเอาเรื่องเล็กไปปิดกั้นเรื่องใหญ่สิ
เอาอย่างนี้ลองคิดตามผม ถ้าประธานสภาเป็นของก้าวไกล ยังไง
โอกาสที่สวจะไม่ยกมือให้พิธาเป็นนายกมีสูง
แต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่าตัวแทนของเพื่อไทยไปนั่งเป็นประธานสภาเนี่ย
ผมหมอชนละนานเชื่อนะว่าการพูดคุยกับสวมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่า
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมเพื่อไทยถึงอยากได้ตำแหน่งนี้
ก็เพื่อจะผลักดันให้พิทาได้เป็นนายกไง
อย่าระแวงกันเลยว่าเพื่อไทยจะหักหลังจะแทงข้างหลังอะมันไม่มี มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันครับ แล้วผมเชื่อว่ามันเป็น
เพราะความคลางแคลงความกังวลของสวจะลดน้อยถอยลงไป สิ่งที่เราต้องทำต่อคือต้องได้รัฐบาลประชาธิปไตยเพื่อปิดกั้นการสืบทอดอำนาจของเผด็จการให้ได้ นั้นเป้าหมายแรกสุดเลือกนายกให้ได้ อะไรที่มาขัดขวางการเลือกนายกเนี่ยต้องขจัดออกให้หมด
คือความหมายของคุณหมอชลน่านเนี่ยมองว่า
ถ้า วันโหวตเลือกนายก
แล้ววันนั้นแน่นอนว่าพักร่วมรัฐบาลณขณะนี้เนี่ยยังไงก็สนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญ

แต่ถ้าประธานสภาเป็นคนของก้าวไกลสวที่อาจจะไม่ค่อยสบายใจอยู่แล้ว
ในมุมเรื่องของจะมีการผลักดันกฎหมายแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไหม
แล้วมีประธานสภาของพรรคก้าวไกลด้วย สวก็อาจจะยิ่งไม่สบายใจเข้าไปใหญ่
เพราะฉะนั้นถ้ามีประธานสภาจากทางเพื่อไทย อาจจะมองว่ามีการเออ คานอำนาจ balance อำนาจระหว่างนิติบัญญัติกับบริหารอยู่ คานกัน
อันนี้เหตุผลของคุณหมอชนน่านนะ เดี๋ยวหลังจบไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
ท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมอย่างละเอียดได้แต่ผมก็ถามว่าเอาคุณพิธาเขาบอกคงต้องคุยกันแล้วล่ะ
ผมก็ถามว่าเอาแล้วก่อนหน้านี้ไม่คุยกันเลยเหรอ จนมันเนี่ยอะไรคุยกันผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ผ่านโซเชียล เออนั่นน่ะสิ
จนคนไปปั่นไปเสี่ยมอะไรต่างคุณสิทธาไว้ก่อนยังไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวคุณสิทธาค่อยว่ากันนะ
เอาเรื่องของทางเพื่อไทยก้าวไกลก่อนนะฮะคือผมก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่คุยกัน นะฮะ ค่ะ
ทางคุณหมอชนน่านบอกว่ามันยังไม่ถึงวาระคุย เพราะหลังจากที่ รวมตัวกันในการจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหม
ได้คุยก็ได้คุยแบบไม่เป็นทางการ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาที่พักร่วมรัฐบาล
ที่เป็นทีมเจรจาได้แจ้งคร่าวๆกับทางพรรคก้าวไกล บอกว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ทางเพื่อไทยต้องการตรงนี้นะ ก้าวไกลเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสามวันให้คำตอบ
แต่อยู่ดีมีการประกาศผ่าน
เพจของทางก้าวไกล ว่าจะผลักดันวาระประธานสภาต้องเข้าไปทำแบบนั้นแบบนี้ ค่ะ
เมื่อวานนี้รองหัวหน้าพักก้าวไกลแถลงข่าวบอกว่าพักก้าวไกล ต้องมีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
พรรคเพื่อไทยก็เลยแบบเอ๊ะ แล้วตกลงยังไงอย่างนี้มันคือการเจรจาเหรอ ก็ถามไปบอกอีกสามวันให้คำตอบ
แล้วอยู่ดีไม่ได้นัดคุยไม่ได้นัดเจอกันแล้วอยู่ดีไปแถลงผ่านสื่อ มันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาไง
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้พอก้าวไกลบอกเดี๋ยวต้องคุยกันแหละที่หัวหน้าพักเขาบอกอะ ผมก็ถามว่าแล้วจะคุยกันเมื่อไหร่อย่างไร
เพื่อไทยบอกก็แล้วแต่ก้าวไกล นัดมาเมื่อไหร่ก็ไปคุยเมื่อนั้น
เพราะตั้งแต่ฟอร์มทีมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

แต่ให้พักที่ได้อันดับหนึ่งก็คือก้าวไกลเป็นคนดำเนินการ

ก็รอนัดแล้วก็คุยในวงเจรจาแล้วกัน
ในเรื่องประเด็นของเก้าอี้ประธานสภา

นาวาตรีสิทธาใช่ไหมแดดดี้สิทธาที่มีภาพโผล่ออกมาเนี่ย

อ่าไหนก็ไหนแล้วก็เลยถามหมอสุรนานหน่อยก็แล้วกันว่า
ตกลงเรื่องดราม่ากับแดดดี้สิทธานี่จบไหม

ประเด็นที่มันเป็นเรื่องเป็นราว
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสิทธาก็ทวิตเลยใช่ไหม

แล้วนักข่าวก็ไปถามหมอชลนานไงว่า

หมอชนละนานกับคุณสิทธานี่มันเดือดระดับไหน

ก็เดือดในระดับที่ถ้าชกได้ก็ชกกันเลยอะ

ผมก็ไม่รู้ว่านักข่าวจะอัดเอาไว้

เออแต่มันเป็นการพูดคุยกันกับผู้สื่อข่าว

แล้วก็คือไม่คิดว่าเสียงมันจะเข้าไมค์เข้ากล้อง

เป็นข่าวกันแบบนี้ ครับ เขากล่าวหาว่าเป็นคน

เขาถามว่าเดือดระดับไหน

ผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ก็หันไปตอบเขาก็เดือดระดับที่แบบชกได้ในชกกันเลย
เป็นเพียงแต่เปรียบเทียบระดับความเดือดให้ฟังนั่นเอง
ไม่ได้บอกว่าจะไปชกอะไรกับใคร

เป็นเป็นวันต่อเนื่องจากที่มีกรณีที่
คุณหมอชนน่านได้ไป ออกรายการของข่าวสดออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เป็นเหมือนกับว่าวีดีโอคอลสัมภาษณ์
ฝากคุณหญิงสุดารัฐไปบอกช่วยไปไปจัดการให้หน่อย

เป็นคนอยู่ในพักร่วมด้วยกันเนี่ยไปถามกลางวนอย่างนั้นได้ยังไง
คุณสิทธาก็เลยโพสต์ทวิตตอบ
อธิบายว่าผมมีเหตุผลแบบนั้นแบบนี้
คือมันจริงมันมีการขอโทษกันไปแล้วแล้วเหมือนจะจบไปแล้ว

นาวากาตรีสิทธาธิวารีค่ะ
ก็มีการทวิตข้อความขึ้นกูขึ้นมึงเลย

ปล่อยลูกน้องออกมาโต้ผ่านสื่อพลึบพรับเต็มฟีดทุกแพลตฟอร์ม
นี่เนี่ยอันนี้อันนี้เนี่ยคือกูหกเสียง
เชียร์พักฝ่ายปชตยิ่งกว่าเชียร์พักตัวเองมาตลอด
นู่นนี่นั่นโน่นทำไมไม่ถามหามารยาทบ้างอะ โพสต์ระบายความอัดอั้น

เพราะเมื่อคืนเห็นบอกว่ามีงานสั่งสรรค์กับพักไทยสร้างไทย
คือถามว่าทำไมต้องเดือดขนาดนี้ใช่ไหม
ก็หมอชนละนานไม่ยอมจบอะก็ยังเห็นยังเดินสายไปออกรายการต่อว่าว่าผมเสียมารยาท
ทั้งทั้งที่ผมก็ขอโทษไปแล้วผมก็เลยขอโพสต์เพื่อปกป้องตัวเองหน่อย
แล้วก็อยากจะบอกนะกลุ่มคนที่สนับสนุนไม่ว่าจะเพื่อไทยหรือก้าวไกลเนี่ย
อย่าเพิ่งเอารถทัวร์มาจอดที่ผมอยากให้เข้าใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุมก่อนหน้านี้
อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมถามทุยรวมไม่ได้ถามแต่เพื่อไทย
เพียงแต่ว่าตอนนั้นหมอสุรนานไม่ได้ตอบผมเลยถามซ้ำแค่นั้นเอง
ที่ออกมาพูดเนี่ยพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็อยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
นายอนุสรเอี่ยมสะอาดหนึ่งในคนที่เคยออกมาทวิตต่อเพลงซึ่งกันและกันนะคะ
เป็นเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพักเพื่อไทยบอกว่า
จริงบรรยากาศของพักร่วมเนี่ยมันควรจะร่วมมือกันนะ
แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ผมอดคิดไม่ได้จริงว่า
มันมีบรรยากาศของการบ่อนแซะทำลายเพื่อไทยอยู่หรือเปล่า
ทั้งๆที่แกนนำพรรคยืนยันอย่างหนักแน่น ห้าร้อย ครั้งแล้วมั้ง ว่าไม่ คิดหักหลังกันน่ะ รอแต่ง แต่ว่าคน ที่กำลังจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยถามทุกวัน จะนอกใจไหม อันนี้เหมือนเรามั่นและรอแต่ง แต่ว่าคนที่กำลังจะ อ่า

เนี่ยถามทุกวัน จะนอกใจไหม จะไปกับลุงหรือเปล่า ถามห้าสิบเวลาหลังอาหาร ผมว่า
เป็นใครก็มีความรู้สึกว่าจะถามเพื่ออะไร ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยครับ ที่จะต้องมาหาแสงให้กับตัวเอง
ซึ่งถ้าคุณสิทธามีความจริงใจจริง
ที่ทำให้เกิดพรรคร่วมรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
พฤติกรรมใด ที่มันเป็นพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดปัญหา
พฤติกรรมที่เป็นอุปสรรคที่นำไปสู่ความขัดแย้ง
คุณสิทธาต้องเลิก อ้าวคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์วันนี้มาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองโพสต์ข้อความบอกกลิ่นความเจริญเริ่มจางหาย สัญญาณถูกส่งต่อให้
กับเพื่อไทยมากกว่าก้าวไกล เพื่อไทยปากบอกอย่ากินรวบ แต่ดันแจ็คพอตส้มหล่นกินสองต่อ เข้าฮอสได้สองตำแหน่งทั้งนายกและประธานสภา เกมนี้เริ่มด้วยการให้กำลังใจจากเพื่อไทย จบลงด้วยขู่ถอนตัวเป็นฝ่ายค้าน ต้องเล่นกันแรงขนาดนี้เพื่อบีบก้าวไกลให้ถอยแค่ประธานสภาเท่านั้นหรอ ผมเองไม่อยากเดาให้ถูกอีก
เพราะอยากสูดกลิ่นประชาธิปไตยไม่สืบทอดให้นานซะหน่อย

เพราะลีลาแบบนี้มันดูคุ้นยังไงไม่รู้

ไม่รู้เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุ้นในที่นี้มันคุ้นยังไงนะคะ
ประโยคนี้เหมือนเพิ่งมีคนเคยทวิตไปเมื่อวันก่อนใช่ไหม

ฟังดูคุ้นนะครับ

คุณสิทธาทวิตเพิ่มเติมนะครับ
เป็นการทวิตเพื่อตอบโต้หมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทย
คือหมอชนน่านเนี่ยให้ข้อมูลว่า
แต่นู่นกว่าจะเปิดเวทีกันเกือบห้าโมงเย็น

ซึ่งตรงนี้ ก็เนื่องจาก มันมีการพยายามที่จะตัดตรงนั้น เพิ่มตรงนี้ อะไรอย่างนู้นอย่างนี้

คุณสิทธาเนี่ยทวิตตอบโต้หมอชนน่าน บอกว่าไปให้สัมภาษณ์ว่า
วักแรกจำได้ไหมฮะที่มีเกี่ยวกับเรื่องของภารกิจร่วมกัน

ที่ต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตย

แต่วันนี้คุณสิทธาให้สัมภาษณ์ว่าจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เหมือนขุดลากไส้กันเองแล้วไหมเนี่ย
นั่นไง คุณสิทธาชี้แจงว่าสิ่งที่หมอชนน่านพูดกับสื่อเนี่ย

เพราะนั่นมันคือข้อความที่เพื่อไทยเสนอมาทั้งดุ้น
ตัวผมนี่แหละแนะนำให้ย้ายแล้วก็ตัดคำว่าสงวนสิทธิ์ของเพื่อไทยออก
อันนี้คงไม่ว่าผมเสียมารยาทนะครับ
เป็นการประชุมห้องปิดที่หมอชนน่านเป็นคนเอามาเปิดเผย
แต่ไม่ตรงทั้งหมด ผมก็แค่ออกมาชี้แจง
ก็ดูเครียดเหนื่อย
เหรอคะไม่เพราะว่าตอนนั้นมิ้นมาถึงช่องเห็นพอดีเลยไง

คือคุณหมอชนนั่นบอกมันมีหลายเรื่อง

แต่มันจะพูดออกไปก็มันก็พูดไม่ได้ เนี่ยมันก็แม่อา

อาจารย์วันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
อาจารย์วันนอร์เคยเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดรนะฮะ

ประชาชาติตอนนี้มีเก้าเสียงใช่ไหม

เพื่อไทยก้าวไกลจะได้แบบโอ้โหไม่ต้องมา

แล้วเชื่อว่าทุกคนเนี่ยยอมรับด้วย
เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของอาจารย์วันนอร์

ตอนนี้ปัญหาของพักเก้าไกลกับเพื่อไทย
น่าจะมาจากการไม่พูดคุยกัน

คุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์
สุดท้ายเชื่อว่าน่าจะตกลงกันได้

มันง่ายกว่าเลือกนายกอีกนะ

โดยให้เอาเหตุผลหลายอย่างมาประกอบกัน
ว่าความเหมาะสมกับธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ย
ตรงไหนเป็นอย่างไรบ้าง

จะมีการตกลงชื่อบุคคลก่อน

จะเป็นของพักอันดับหนึ่งในสภา

ส่วนพักอันดับสองที่ร่วมรัฐบาล
จะได้โคต้ารองประธานสภา
คนที่หนึ่ง พักอันดับสาม จะได้รองประธานส
คนที่สอง มีรองประธานสองคน ขณะที่พลตำรวจเอก ค่ะ
สุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย สนับสนุนข้อเสนอของนักวิชาการ
ในการหาทางออกในเรื่องนี้
โดยให้ตำแหน่งนี้ ให้กับพักอันดับสามคืออาจารย์วันนอร์
เพราะมีความอาวุโสแล้วเคยเป็นประธานสภามาก่อนรู้กฎหมายรู้กฎระเบียบดี
ซึ่งอาจารย์วันนอบอกว่าความจริงแล้วเรื่องนี้อยากให้ทั้งแปดพรรคร่วมรัฐบาล
มาคุยกันให้จบว่าใครเหมาะสม แต่ก็พร้อมยินดีช่วยเหลือ กรณีมีเหตุจำเป็น
เพื่อทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยสำเร็จลุล่วง
เป็นประธานสภาก็ต้องเป็นประธานของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเป็นประมุขนิติบัญญัติเพราะ
นั้นเราต้องคิดข้อตรงนี้ให้มาก คงคงตกลงกันได้ครับ เรื่องนายกรัฐมนตรีซึ่ง ซึ่งยากกว่าประธาน สภาตกลงกันได้ครับ
ที่จะต้องช่วยเพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จผมก็ ผมก็ไม่ขัดข้องค่ะยินดี โดยเฉพาะแต่ว่าผมไม่ต้องการไปแย่งชิงตำแหน่งอะไรถ้าเขาตกลงกันได้ก็ขอให้ตกลงด้วยดีครับ ล่าสุดมีการนัดหมายกันแล้วนะฮะ
พักร่วมรัฐบาลนะครับนัดพูดคุยกันเรื่องนี้
ทั้งแนวทางร่วมกันที่จะดำเนินต่อไปหลังจากที่มีการลง เอ็ม โอ ยู กันนะครับ
คำถามคือทำไมต้องมีการชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรนะฮะ
คือในทางกฎหมายหน้าที่หลักของประธานสภาจะแบ่งเป็นสองส่วนสำคัญนะครับ
รัฐธรรมนูลเนี่ยกำหนดให้ประธานสภาผู้แทนรัศดรเป็นประธานรัฐสภาด้วย
คือประธานของทั้งสสแล้วก็สว
แล้วเป็นคณะกรรมการสัญหาบุคคล ให้ดำรงตำแหน่งในองค์กรต่างด้วย
อย่างเช่นสัญหาตุลาการสารรัฐธรรมนูลกกต หรือว่าผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่าปปช.
ส่วนหน้าที่ตามข้อบังคับการประชุมสภาแล้วก็รัฐสภานะฮะ
ก็มีอย่างเช่นเป็นประธานในที่ประชุม ซึ่งก็ต้องแน่นอนแล้วครับ
ต้องวางตัวเป็นกลางเพราะว่าเป็นประธานของทุกคนทุกพัก
ต้องควบคุมและดำเนินกิจการของสภา ยังไม่รวมกับอำนาจหน้าที่
ตามพรบของข้าราชการฝ่ายรัฐสภานะครับที่ต้องบริหารจัดการข้าราชการของรัฐสภาด้วย
ต้องกำหนดประมวลจริยธรรมของสมาชิกของสภาของกรรมธิการ
แล้วเป็นผู้เสนอให้สภา ลงโทษผู้ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมร้ายแรงได้
ในทางปฏิบัติประธานสภาผู้แทนรัศดรเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ
เพราะเป็นผู้ควบคุมช่วงเวลาไทม์ไลน์แล้วก็ปฏิทินหรือว่าเกมทางการเมือง
ในด้านนิติบัญญัติ เนื่องจากสามารถที่จะ พิจารณาว่าวาระไหนที่มีสมาชิกส่งเข้ามา
ขัดหรือไม่ขัด ต่อบทบัญญัติต่างในการจะบรรจุวาระเข้าประชุม
ก็คือมีอำนาจในการตัดสินใจในที่ประชุมมาแหละ
แต่ก็ต้องยึดตามข้อบรรยัติที่มีอยู่นะ หรือการบรรจุเรื่องกระทู้ถาม ใช่ค่ะ
ว่าจะบรรจุอันนี้หรือไม่บรรจุอันนั้น อภิปรายอะไรต่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
แล้วก็เป็นด่านแรกของการกรองร่างกฎหมายที่จะบรรจุนะฮะ
ติต่างอะไรพวกนี้นะครับรวมถึงยังเป็นผู้ที่จะต้องวินิจฉัย
จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ขึ้นอภิปรายเวลาต่างอะไรพวกนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก ค่ะ